วันนี้ประเดิมเริ่มต้นความคืบหน้ากรณีที่น้าแอดคาราบาวเนี่ยนะฮะ
ฉะเดือดด่ากลางเวทีคอนเสิร์ตในงานวันเกิดของกำนันในพื้นที่บางเลนนะครับ
สุพรรณบุรีเหมือนจะจบแต่วันนี้ไม่จบแล้วครับ
เพราะว่าทางผู้ว่าเห็นว่าคงต้องมีการแจ้งความดำเนินคดี
แต่ละประโยคบนเวทีนะคุณมิ้วคุณผู้ชมครับ
ดุเดือดทั้งนั้นลองไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
ไม่ต้องเล่น มาขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอะ
การบุรีเขายังให้กูไปเล่นเมืองกาญเลย
มึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่ง
มึงเอาแค่มึงตัวรอดแล้วมึงไม่ได้คิดเหรอว่า
สุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ดูคาราบาวอะ
ที่เลี้ยง เพื่อให้ได้ตำแหน่งแล้วก็รักษาตำแหน่ง
ไปเรื่อยรักษาตำแหน่ง
ยังมีดราม่ายิ่งกว่าอิวอีก ยิ่งกว่าพี่อิว เด็กเมื่อวันซืน อืม
ก็ดุเดือดจริงถ้าฟังคลิปแบบเต็มคือดุเดือดมาก
นี่ขนาดดูดเสียงบางคำออกแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ก็คือคนที่ลงคลิปบอกเลยเนี่ยฮะน้าแอดเดือดน้าแอดโคตรเดือด
แล้วในประโยคแต่ละประโยคนั้นก็มีทั้งมึงมีทั้งไอ้นั่นไอ้นี่เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ประโยคสำคัญก็คือมึงรู้ไหมกูเป็นใคร กูลูกใคร กูเกิดที่นี่ กูตายที่นี่

อันนี้ บาง ประโยค ที่น้าแอดเขาพูด บนเวทีคอนเสิร์ตนะครับไม่ให้ กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ
หลายคนก็เลยต้องการหาคำตอบว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยน้าแอดเนี่ยเขาเป็นอะไร
ทำไมต้องเดือดขนาดนี้ทำไมต้องโมโหขนาดนี้
วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์พาคุณผู้ชมตามความคืบหน้าเรื่องนี้ครับ
น้าแอดคาราบาลหรือว่านายยืนยงโอภากุลครับ
เป็นนักร้องเพลงเพื่อชีวิตชื่อดัง
โอ้โหถึงขนาดที่ว่าด่าออกไมค์ ค่ะ
เสียงดังออกลำโพงคนได้ยินกันทั่วเลย
แล้วคนที่ถูกด่าคือผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
พ่อเมืองของจังหวัดนี้ครับ
นี่คืองานวันเกิดของกำนันพุก
กำนันปิยพฤษเกียรติชูสกุลอายุห้าสิบเก้าปีครับ
เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เป็นกำนันในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องนะครับ
อยู่ที่ตำบลบางเลน ค่ะ

เมื่อพุธที่ผ่านมานี่เองครับคุณมิ้วคุณผู้ชมครับ

น้าแอดดูเหมือนว่าจะโมโหที่ผู้ว่าเนี่ย
ไม่ยอมให้มา เล่น ดนตรีเล่นคอนเสิร์ตที่ สุพรรณ แล้ว กู ไม่ใช่เป็นข้าราชการแบบพวกมึง
เทียบว่าทำไมกาญจนบุรียังให้ไปเล่นได้เลยอะ หลายคนเห็นคลิปนี้แล้ว ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโกรธขนาดนั้นด้วยเนี่ยนะแอดครับ เดี๋ยวรอนะแอดชี้แจง

ท่านผู้ว่าสุพรรณบุรีไม่นิ่งนอนใจครับ

เมื่อวานนี้คุณมิ้วพี่อุ๋ยเล่าไป
ใช่ค่ะเล่าไปคร่าวนะ เมื่อวานเนี้ย ผมก็คิดว่ามัน มันน่าจะ
แต่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เป็นประเด็นร้อน ใช่ครับ
ตอนดึกท่านอัดคลิปนี้ครับอัดคลิปนี้ชี้แจงก่อนเลย

วันนี้ขออนุญาตนะปล่อยหมดไม่ได้เวลามีจำกัดครับคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าใจความสำคัญคือท่านบอกว่าเรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดกัน
ตั้งแต่งานอนุสรดอนเจดีงานประจำจังหวัด
ต้นปีคือมีนาคมที่ผ่านมา
ช่วงนั้นสุพรรณบุรีจัดอยู่ในพื้นที่ควบคุมป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า
ตามประกาศคำสั่งของสบค.
นี่นะฮะจังหวัดไม่ได้ห้ามจัดงานคอนเสิร์ต
คือถ้าจะจัดต้องมายื่นขออนุญาตทำตามขั้นตอน
แต่ตอนนั้นท่านผู้ว่าบอกว่าไม่มีใครมาทำเรื่องขออนุญาตเลย

แล้วเพราะเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เราเริ่มจัดงาน จัดงานดอนเจดีย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือประมาณเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมา เอกชนจะ
เป็นคนรับจัดเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับ ถ้าจะมาขอมาขอจัดแต่แต่เราก็ต้องเอ่อต้องมาพิจารณาตามมาตรการของสบคว่าณตอนนั้นไม่มีเอก
แล้วปัจจุบันนี้บางทีก็ยังร้องอยู่
เป็นแฟนคลับ ของน้าแอดด้วยนะฮะอนุสรณ์ ดอนเจดีย์
แต่ท่านผู้ว่าก็ชี้แจงแบบใจเย็นมาก

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุย กับกำนัน พุกหน่อย ตอนที่เรา เริ่มจาก

คนหนึ่งก็น้าแอดก็รักและเคารพ

กำนันพุกเนี่ยเปิดบ้านให้เราเข้าไปพูดคุยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นงานวันเกิด
ช่วงที่น้าแอดขึ้นบนเวทีแล้วด่าออกไมค์เนี่ย
ตอนนั้นผู้ว่ากลับไปแล้ว
เพราะนี่ก็แอบลุ้นอยู่ว่าถ้าผู้ว่านั่งอยู่

แล้วคนก็โอ้โหเต็มงานเลย

แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องใดเรื่องที่เกิดขึ้น
กำนันพุกบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดของน้าแอด
หลังจากนั้นเนี่ยตัวของกำนันพุก
ไปขอให้น้าแอดหยุดด่าผู้ว่าทันที
พอน้าแอดใจเย็นลงแล้วก็เล่นดนตรีต่อไปครับ

ส่วนตัวมองว่าเดี๋ยวคงต้องมีการปรับความเข้าใจกัน
เพราะทุกคนทั้งฝั่งน้าแอดคาราบาล

ก็เป็นคนเลือดสุพรรณเหมือนกันครับ
เคลื่อนอะไรบางอย่างหรือเปล่า เหตุการณ์วันนั้นท่านผู้ว่าไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งให้เลิกใช่ไหมฮะ ที่ ตามคลิป ไม่ ไม่ฮะคือคือหลังจากท่านผู้ว่าได้กล่าวให้พรกับผมแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าก็เดินทางกลับแต่ผมว่าเรื่องนี้คงจะคุยกันรู้เรื่องเพราะเราเป็นคนสุพรรณด้วยกันครับ คือหลังจากที่ท่านผู้ว่าเนี่ยอัดคลิปกลางดึกเมื่อคืนแล้ว

ก็ไปเจอท่านผู้ว่าระหว่างที่ท่านเนี่ยลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ
ท่านชี้แจงละเอียดเลยครับคุณมิ้วคุณผู้ชมรอบนี้
ท่านบอกว่านอกจากจะขอพูดผ่านสื่อแล้วนะ
ทำหนังสือชี้แจงต้นสังกัด
ส่งถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับ
ลงรายละเอียดเลยว่าตัวเองเนี่ยรับราชการตั้งแต่ปี สามสิบ สองห้าสามศูนย์ นะฮะ
แล้วดำรงตำแหน่งผู้ว่ากาลสินเมื่อปี ห้าเก้า
ก่อนย้ายมาเมืองสุพรรณรับตำแหน่งผู้ว่า หนึ่ง ตุลาคมปี หกสาม
จนกระทั่งถึงปัจจุบันนั่งเก้าอี้มา

ปี หกสี่ เกิดโรคระบาดโควิด
พอเข้าปี หกห้า โควิดมันผ่อนคลายแล้วถูกไหมครับ
นี่นะครับตอนที่จัดงานเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรี
ตอนนั้นยังเป็นพื้นที่สีส้ม
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เรามีการแบ่งโซนสีแต่ละจังหวัด ค่ะ
ถูกไหมฮะโซนสีไหนทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้าง
ยังเป็นพื้นที่สีส้มนะของสุพรรณ
ไม่สามารถจัดมหรสพได้

ฟ้าผ่อนคลายจัดงานได้
กิจกรรมอะไรต่างจะอนุโลมมากกว่าพื้นที่สีส้มสีแดง

แล้วตอนนี้เนี่ยคลิปที่ถูกด่าแพร่กระจายว่อนโซเชียลไปหมด

บางคนดูแค่คลิปก็เข้าใจว่าอ้าวผู้ว่า
ทำไมใจแคบทำไมไม่ยอมให้จัดงาน
คนคิดไปต่างนานาก็เกิดความเสียหาย

ผู้ว่าบอกว่าจึงจะรวบรวมหลักฐานต่าง
ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ฮะ การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมในการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ว่ามองเรื่องนี้ยังไงคะ ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะผมไม่ก้าวก่าย หลังจากที่เจ

หลังจาก ก็ทางกระทรวงก็ให้ราย

กำลัง ดูในเรื่องหลักฐานเราก็ต้องเตรียมเอาไว้
ก็ถ้ามีข้อสั่งการอะไรมาเนี่ยก็คงดำเนินการต่อไป
ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความรอคำสั่งจากกระทรวงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่รองหรอกเราก็ดูกระทรวงด้วย

ว่า เรา เพียงพอที่จะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่
ท่านตอบแบบนิ่มใจเย็นแต่ชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนครับ
แล้วก็ตอนนี้ให้ทางนิติกรชำนาญการสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรี
รวบรวมหลักฐานอยู่ว่าจะสามารถแจ้งความร้องทุกข์

ครับผมเพราะว่าอาจจะไม่ใช่แค่ส่วนตัวท่านด้วยไง
มีการเอ่ยชื่อถึงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
ตรงนี้เองเนี่ยท่านก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ
แถลงการจังหวัดสุพรรณบุรีออกเอกสารมาเลยครับ
ก็ร่ายยาวมาเนื้อหาใจความสำคัญ
ก็คล้ายกับที่ท่านผู้ว่าตอบสื่อไปเมื่อกี้นั่นแหละ ใช่ค่ะ
ก็มีการชี้แจงไปสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวแนวทางจากนี้ไป
งานอนุสรณ์ดอนเจดีในห้วงปีหน้ามกราหกหกเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะมีการปรับรูปแบบอะไรต่างๆ
แล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเพิ่มเติม
การจัดแสดงดนตรีจะมีต่อไปอย่างไรนั้น

นี่คือเอกสารล่าสุดวันนี้เลย

รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ

ท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก ครับคุณ มิ้วคุณผู้ชม ค่ะ
มี เก้า ข้อถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นดราม่าร้อน
ใน เก้า ข้อเนี่ยผมหยิบมาเฉพาะสำคัญสำคัญก็แล้วกัน

ข้อห้าเนี่ยท่านมีการชี้แจงว่า
ที่กาญจนบุรีจัดได้เพราะเป็นพื้นที่สีฟ้า
ส่วนสุพรรณบุรีตอนนั้นมันยังเป็นพื้นที่สีส้มไง

ข้อที่เจ็ดที่ท่านโพสต์เนี่ยนะฮะ
ทำไมถึงไม่ได้การว่าจ้างน้าแอด

ก็บอกว่ามันเป็นประเด็นเรื่องที่ว่า
ทางผู้จัดงานที่เขาชนะการประมูลและการจัดงานเนี่ย
ปกติถ้าจัดคอนเสิร์ตจะเก็บค่าเข้าชม

ปรากฏว่าเขาบอกว่าจ้างวงคาราบาวเนี่ย
ค่าใช้จ่ายมันสูงรายได้ไม่คุ้มค่าจ้าง

ก็เลยขอไปจ้างวงดนตรีวงอื่นมาแทนได้ไหมล่ะ
ค่ะเพราะว่าการจ้างศิลปินมาในงานมหรสบจัดงานเนี่ย

แล้วทางผู้ที่ประมูลได้ก็มีหน้าที่ในการจัดมหรสพ

ก็เคยจ้างน้าแอดแล้วมันแพงมากแล้วมันขัดทุน

ใช่ครับเป็นสิทธิ์ของผู้ว่าจ้าง
ส่วนข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งคือข้อ
ในข้อเก้าเนี่ย ท่านรองผู้ว่าปรีชาบอกว่า
ไม่ใช่แค่น้าแอดเป็นคนสุพรรณคนเดียวนะ

ผู้ว่าล่าสุดเนี่ยก็เป็นคนสุพรรณเหมือนกัน
เกิดที่ศรีประจันทร์น้าแอดเนี่ยเป็นคนบางประม้า
ท่านผู้ว่าคนปัจจุบันเป็นคนศรีประจันทร์
นี่นะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีกับ
แอดคาราบาวอันนี้ข้อความตามที่โพสต์นะครับ
ข้อเนี่ยใจความสำคัญมีประมาณสัก สองสาม ข้อที่ผมเล่าให้ฟังไปนั่นแหละนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับเรามาย้อนดูประวัติของคุณแอดคาราบาล
หรือว่าน้าแอด นายยืนยงโอภา กุลครับ พูดความจริง และกูนำเสนอ
เป็นศิลปินเป็นนักร้องนักแต่งเพลง
ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ ใช่
สาขาศิลปะการแสดงปีพุทธศักราช สองพันห้า
เกิด เก้า พฤศจิกายน ปี สองสี่
ปีนี้ หกสิบห้า ครับ จะครบ หกสิบแปด ปีย่างเข้าปีที่ หกสิบเก้า

มีพี่ชายฝาแฝดชื่อคุณอีท ยิ่งยงโอภากุล
แล้วก็เป็นลูกชายฝาแฝด คู่สุดท้อง
ของคุณพ่อมนัสโอภากุลสกุลเดิมแซ่โอ
และคุณแม่จงจินแซ่อึ้งนะฮะ
นอกจากนี้น้าแอด พี่ตูนบอดี้สแลม
คุณตั๊กบงกฎเป็นเครือญาติกันตระกูลคงมาลัย
วัยเด็กเนี่ยน้าแอดเนี่ยเรียนที่โรงเรียนวัดสุวรรณภูมิ
ก่อนจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย
พอจบการศึกษาชั้นมัธยมน้าแอด
เดินทางเข้ากรุงเทพครับจากสุพรรณตีรถเข้ากรุงเทพ
แล้วการเดินทางน้าแอดตอนนั้นนะคุณมิ้วคุณผู้ชม
ติดมากับรถขนส่งไปรษณีย์ครับ
เพื่อมาเรียนต่อที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตอุเทรนถวาย

เรียนปริญญาตรีสาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์

มาปัวที่ฟิลิปปินส์นานหนึ่งปี

เพราะว่าใจรักดนตรีตั้งแต่เล็กๆครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากคุณพ่อด้วย
แรงบันดาลใจเป็นหัวหน้าวงดนตรีประจำจังหวัดสุพรรณ
เมื่อปี สองสี่แปดศูนย์ ชื่อวงดนตรีชสพ.
ตอนเรียนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะน้าแอดได้พบกับคุณไข่สานิต
ลิ่มศิลาและคุณเขียวกีรติ พรหมสาขาณสกลนครทำให้น้าแอดมีโอกาสได้ฟังเพลงของ
Led Zeppelin จอห์นเดนเวอร์ The Eagles และปีเตอร์แซมตันครับ จากแผ่นเสียงที่
คุณไข่สานิทสะสมเอาไว้ จากนั้นทั้ง สาม คนก็เลยตั้งวงดนตรีขึ้นมา
ใช้ชื่อว่าคาราบาวยาวมาถึงปัจจุบันครับ นอกจากทำงานดนตรีแล้ว คุณผู้ชมครับ
น้าแอดเนี่ยนะฮะทำธุรกิจด้วย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็เปิดบริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด
และมีการเปิดฟาร์มไก่ชน นี่น่าจะคุ้นชื่อคุ้นตานะฮะ และเป็นนายกสมาคมส่งเสริม
คุณมิวคุณผู้ชม ฟังแล้วร้องโอ้โหเลยฮะ ปรากฏว่าเข้าไปเช็คเนี่ยนะฮะถือหุ้นในบริษัท
หมื่นสองพัน กว่าล้านด้วยกัน และตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้น้าแอดยังเงียบอยู่เลยอะ
ใช่ค่ะยังไม่มีคำชี้แจงอะไรจากน้าแอดนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านหรือคนในพื้นที่โดยเฉพาะชาวจังหวัดสุพรรณบุรี

อยากจะให้เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่อยากจะให้เกิดความขัดแย้งภายในพื้นที่ด้วยกัน

สุพรรณด้วยการรักกันไว้ดีกว่านะครับ